โอ้โห ยังค่ะคุณผู้ชม

อันนี้ก็บอกไม่ได้เหมือนกันว่าจะเป็นเลขอะไร
เป็นเรื่องน่าอัศจรรย์ใจนะครับ

ตกลูกหมูออกมา

มีตัวหนึ่งที่เป็นสีชมพูล้วน

ตัวที่เหลือมีลายจุดสีดำโผล่ออกมาซะอย่างนั้น
ไปดูความแปลกกันหน่อยนะครับ

ใช่ เนี่ยสีชมพูตัวนึง ไม่ใช่
ใช่มีชมพูล้วนมาตัวเดียวที่เหลือมีลายติดมาด้วยนะครับ
เอ้าไปนอนทับหนังสือพิมพ์อะไรมาหรือเปล่า
เกี่ยวไม่ได้ไปนอนทับหนังสือพิมพ์ไทยรัฐมา

ใช่เอาล่ะเพื่อนบ้านที่เขาทราบข่าวนะครับ
ทยอยไปดูเจ้าลูกหมูวัยสิบกว่าวันตัวนี้แหละ
หลาย ๆ ตัวเลยนะครับที่ออกมาที่ข้อของคุณละเอียดติดรักในพื้นที่บ้านทุ่งสแกงตำบลบ้านขออำเภอเมืองปานจังหวัดลำปางครับ
ครอบครัวคุณละเอียดเลี้ยงหมูมานานนะครับ
หมูขายมานานเกือบสามสิบปีแล้วแต่ไม่เคยเจอลูกหมูลายจุดคล้ายสุนัขพันธ์ดาวเมเชียน
หรือที่ชาวบ้านในท้องถิ่นเรียกว่าลูกหมูลายเบอร์หรือว่าลายดอก

คอกนี้นะครับแม่หมูตกลูกมาเก้าตัวเป็นลูกหมูปกติหนึ่งตัวส่วนอีกแปดตัวมีลายจุดสีดำดูแปลกตาครับ

มีมีหมูหมูสีเผือกทั่ว

ตัวเดียว หมดแล้วก็ไล่กงหมดเนาะ เจ้า เจ้า ใครฟังไม่ทันเดี๋ยว
ก็ไปว่ากันแล้วกันว่าจะยังไงนะ
ยิ่งใกล้ช่วงลอตเตอรี่ออกแล้วด้วย
จากนี้นะครับคุณละเอียดเล่าว่าทุกวันนะครับ
จะมีพ่อค้าหมูคนกลางเข้ามาติดต่อขอซื้อลูกหมู

ให้ราคาเนี่ยนะตัวนึงเนี่ย
แต่คุณละเอียดบอกว่ายังไม่คิดจะขาย

จากนี้เพื่อนบ้านหลายคนยังมีความเชื่อว่าลูกหมูลายจุดนะครับ

ก็ต่างคนมาที่บ้าน

รวมไปถึงนับจุดของลูกหมูด้วยแน่เลย
ดิฉันว่าถ้านับนี่น่าจะตาแตกอยู่
เพราะว่าหลายตัวเหลือเกินนับไม่หวัดไม่ไหว

ตัวเลขก็แล้วแต่นะคะว่ากันไปต่างนานา
เดี๋ยวไปดูเรื่องราวความรักต่างสายพันธุ์ของสัตว์กันหน่อยนะคะ

เป็นความรักต่างสายพันธุ์ที่ต้องบอกว่าน่ารักมากเลย

ไก่แจ้เพศผู้สีขาวตัวนี้แหละค่ะ

หรือไก่ป่าตัวน้อยเป็นอย่างดี

วาดเล่าถึงที่มาของลูกไก่ตัวน้อยว่า
ก่อนหน้านี้ได้ยินเสียงไก่ร้อง

จึงเข้าไปดูพบเป็นลูกไก่ป่า

และตั้งชื่อว่าเจ้าบุญรอด
โดยให้อยู่รวมกับแม่ไก่แจ้

แต่แม่ไก่กลับไม่ยอมให้ลูกไก่ป่าเข้ามาอยู่ในฝูงด้วย

จนต้องหนีออกมาอยู่กับพ่อไก่แจ้แทนค่ะ
หลังจากนั้นพ่อไก่แจ้และลูกไก่ป่ากำพร้าตัวนี้
ก็เข้ากันได้ดีและดูรักกันมาก
เพราะพ่อไก่แจ้จะพาลูกไก่ป่าออกหากินด้วยกัน
โดยจะคอยคุ้ยเขียหาอาหารให้เจ้าตัวน้อย

ไม่ให้ไก่ตัวอื่นเข้ามารังแก่ลูกไก่ป่าอีกด้วย
เจ้าอาวาสยอมรับว่าเมื่อเห็นแล้วถึงกับอึ้งเลยทีเดียว
เพราะไม่เคยคิดว่าพ่อไก่แจ้
จะยอมดูแลไก่ป่ากำพร้าได้ดีขนาดนี้
ส่วนที่วัดป่าใหม่อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก
ก็มีคู่รักต่างสายพันธุ์สุดแสนจะน่ารักน่าชัง
ระหว่างเจ้าจ๋อแม่ลิงวัยเจ็ดปี
กับเจ้าไลโก้งลูกแมววัยหนึ่งเดือน
ทุกวันเจ้าจ๋อจะมานั่งเฝ้านอนเฝ้าอยู่ที่บันไดวัด

และเมื่อเห็นหน้าปุ๊บเจ้าจ๋อก็รีบคว้าไว้ไปในอ้อมกอดทันที
พอคว้าลูกแมวได้ก็จะกอดไว้แนบอกไม่ห่าง
แถมยังพาไปนั่งอาบแดดอย่างสบายใจ
ส่วนเจ้าไลโก้งเนี่ยเหรอคะ ก็เอาแต่ส่งเสียงร้อง
สงสัยจะรำคาญคุณแม่ต่างสายพันธุ์แน่ๆค่ะ
แต่ถ้ามีคนตามไปแอบดูจนทำให้คุณแม่อย่างเจ้าจ้องุดหงิดแล้วก็
มันจะคาบลูกแมวนี้ขึ้นไปนั่งชมวิว
อยู่บนรั้วปูนที่สูงกว่าสองเมตร
แล้วก็จะคอยลูบหัวไซหาเห็บให้ลูกแมวเพลิดเพลินไปเลยค่ะ
กลายเป็นภาพที่น่าเอ็นดูไปอีกแบบ
เจ้าอาวาสเล่าต่อว่าที่จริงแล้วเจ้าไลโก้งก็มีแม่
และมีพี่น้องคลอกเดียวกันรวมห้าตัว
แต่เจ้าจ๋อก็ไม่สนใจลูกแมวตัวอื่น
กลับมาเล็งฉกเจ้าไหลโก้งไปเลี้ยงอยู่ตัวเดียวเท่านั้น
พอดีมันชอบมาขโมยลูกแมว
เอาไปเลี้ยงวันสองวันวันสองวันเนาะ

ว่าเป็นเพราะอะไร ให้เณรที่เอาละกลัว
แมวตายอย่างเดียวถ้าโตกว่านี้มันก็ไม่เอา
คงจะไม่เอาแล้วมั้งหรือยังไงไม่รู้นะเห็นมันนั่ง
ถ้าแล้วมานั่งรอตั้งแต่เช้ายันเย็นแต่เช้ายันเย็นครับ
แม้จะเป็นห่วงลูกแมวแต่เจ้าอาวาสก็ยังเมตตาเจ้าจ๋อที่ตื้อไม่เลิก
ขอเพียงแค่ได้เห็นหน้าลูกแมวแสนรักเจ้าจ๋อก็สบายใจแล้ว
สุดท้ายเจ้าอาวาสต้องใจอ่อน ยอมพาเจ้าลายโก้งมาพบคุณแม่อย่างเจ้าจ๋อ
เพื่อให้หายคิดถึงเรียกว่าแบ่งปันความรักต่างสายพันธุ์
ดูแล้วก็พาอบอุ่นใจตามไปด้วยเลยค่ะ
เห็นแล้วก็น่ารักเห็นไหม น่ารักจริง
มานั่งรอเจ้าลูกแมวอยู่พักใหญ่ทุกวันเลย
ไม่รู้ดูดีนะคะท่านเจ้าอาวาสไม่รู้ว่าใช่แก๊งรักเด็กหรือเปล่า ไม่น่าจะใช่

เอาล่ะคุณผู้ชมไปในช่วงนี้นะครับ
ท้ายกันหน่อยเดี๋ยวจะพาไปงานประเพณีงานบุญนะครับ
ประเพณีบุญภเวทของชาวภูไทยที่จังหวัดมุกดาหารครับ
งานประเพณีบุญภเวทประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับของชาวภูไทย
หรือว่าผู้ไทยบ้านนาน้องแคนอำเภอหนองสูงจังหวัดมุกดาหาร
ก็จัดขึ้นอย่างเรียบง่ายนะครับงดงามและเต็มไปด้วยความสนุกสนานครับ
ซึ่งการจัดงานทุกปีก็เพื่ออนุรักษ์สืบสารวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของท้องถิ่น
อีกทั้งยังเป็นการสร้างความรักความสามัคคีหวงแหนในวัฒนธรรมของคนในชุมชนอีกด้วย
โดยทุกคนในหมู่บ้านนะครับจะร่วมกันจัดทำเครื่องภเวท
และร่วมพิธีเชิญพระอุปคุฎพิธีตักบาทสวรรค์พิธีแห่พเวทและฟังเทศมาลัยหมื่นมาลัยแสน
โดยเชื่อว่าประเพณีนี้จะทำให้ชาวภูไทยทุกคนนั้นอยู่เย็นเป็นสุข
และยังส่งเสริมให้ลูกหลานนะครับร่วมสืบสานวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของบรรพบุรุษอีกด้วย
โดยบุญภเวทนะครับเป็นสำเนียงของชาวอีสานที่มาจากคำว่าบุญพระเวทหรือว่าพระเวสสันดร
เป็น เรื่องพระเวสสันดรทั้ง สิบสาม กันจบ
ยเมตัยโดยชาวบ้านที่ร่วมพิธีนะครับ
จะจัดขบวนแห่เครื่องไทยทานและแห่ผ้าพเวท
หรือผ้าผืนยาวเขียนภาพเล่าเรื่องพระเวชสันดร
พร้อมทั้งร่วมกันตักบาดข้าวพันก้อนและร่วมฟังเทศพร้อมกันอีกด้วยครับ
ก็เป็นประเพณีนะคะที่สืบสารกันมาหลายชั่วอายุคนแล้วด้วยนะคะ
สารกันต่อไปให้รุ่นลูกรุ่นหลานกันด้วยนะคะ
วันนี้ขอบคุณคุณผู้ชมค่ะที่ส่งข้อความผ่านทางไลน์มาทักทายพูดคุยกันนะคะ
รวมไปถึงแนะนำอะไรอร่อยแล้วก็มีส่วนร่วมไปกับเราในวันนี้ด้วยนะคะ
ครับผมหมดเวลาของในวันนี้แล้วนะครับสำหรับตลอดข่าวสุดสัปดาห์
ใช่ค่ะพบกันใหม่นะคะวันอาทิตย์หน้าบ่ายสองจนถึงบ่ายสามค่ะ
สวัสดี ค่ะ ส่วนช่วงนี้ สวัสดีครับ
อยากโทรไปหา ได้ฟังยังไง เขาบอกฉัน